อุดรธานีไปจับผัวกับเมีย

จ่ายค่าจ้างให้กับลูกน้องในสวนที่ปลูกมันสัมปะหลัง

ยกมือ

อะไรอยู่ในกระเป๋า
ยายายายายาเต็มนี้เลย ไป

ตำรวจสพบ้านผืออุดรธานี
เข้าจับนายจักรพงศ์ภูเวียงอายุ
แล้วก็นางสาวซาสิมาเทียมจันทร์อายุยี่สิบ
เป็นสามีภรรยากันเป็นผัวเมียกันนั่นแหละ

จอดรถกระบะสีขาวทะเบียนผอพึ่งบใบไม้แปดสี่เก้าเก้าอุดรธานีครับ
อยู่ริมถนนข้างสวนยางแล้วก็ไร่มันสัมปะหลังนี้
ในหมู่บ้านโนนดูหมู่ห้าตะบนโนนทองอำเภอบ้านผือ
หลังจากสืบทราบว่าทั้งสองคนลักลอบเสพ

ระหว่างที่ทั้งสองคนไปจ่ายค่าจ้างให้กับคนงาน
คนงานปลูกมันสำปะหลังในไร่นี้
โดยจะจ่ายค่าจ้างเป็นเงินสดและยาบ้าคนละเอาไปสองเม็ดสองเม็ดสองเม็ดสองเม็ด
จากการตรวจค้นกระเป๋าของนางสาวซาซิมาที่ถืออยู่เจออะไร
เจอยาบ้าอยู่ในซองพลาสติกสีต่างๆรวมแล้ว หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด เม็ดน่ะ
แล้วก็ไอซ์อีก สามจุดสี่ กรัมครับ
นางสาวสาธิมาตกใจร้องไห้นะครับ
ถูกจับแล้วถูกจับแล้วยอมรับว่าเธอกับสามีเนี่ยเสพยาบ้ามานานฮะ
เสพยาบ้ามานานแล้วตอนนี้ท้องเก้าเดือนอ๋อท้องก็เสพ
อะไร ท้องก็เสพเสพมาตลอดครับ
แล้วลูกในท้องไม่เป็นห่วงไม่อะไรเลยเหรอ?
อันนี้ไม่ทราบฮะแต่เสพมาตลอดนะ
เจ้าหน้าที่คุมตัวทั้งสองคนไปสอบสวนที่สภบ้านผือครับ

ตรวจปัสสาวะไม่ต้องห่วงก็บอกเสพมาตลอดนะครับ
ม่วงทั้งคู่เบื้องต้นแจ้งข้อหาเสพ
และร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายครับ